หน่อยดีกว่าหลายคนก่อนหน้านี้เห็นภาพแหวนเพชรเม็ดโต

คิดว่าดาวิกากับพี่เต๋อฉันทวิทย์เขาจะ
อุ๊ยเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะไรกันยังไง
สุดท้ายน้องใหม่เฉลยมาบอกว่าแหวนไอ้สิบกระหลัดที่คุณพี่เห็นกันนี้นะคะ
ของขวัญปีนี้หนูซื้อเองพี่จ๋า
ไม่ใช่แหวนที่หนุ่มเต๋อตีตราจองคุณผู้ชมเจอน้องใหม่ก็ถามเนี่ยแหละเรื่องแหวนเพชรเนี่ย
ขอฟังจากปากน้องใหม่อีกครั้งเลย
น้องใหม่ยอมรับค่ะว่าคนเข้าใจผิดเรื่องแหวนกันเยอะเลย
แต่ก็ชี้แจงไปแล้วว่าซื้อเองเปย์เองเปย์ตัวเอง
ความตั้งใจทำงานมาเหนื่อยตลอดทั้งปีไงคุณผู้ชมนะคะ

ส่วนคำตอบของพี่เต๋อที่ตอบสื่อล่าสุดบอกเลย

บอกว่าถ้าจะซื้อแหวนให้น้องใหม่นี่นะแหวนเพชรเนี่ยรับรองเลย

เต๋อรับรองเลยของพี่ใหญ่กว่าสิบแน่นอน
ฟังแบบนี้แล้วน้องใหม่จะเก็บอาการดีใจอยู่หรือเปล่า

คนไปถามไม่ว่าแต่คนไปถามพี่เต๋อเลยค่ะถามหนูด้วยเออแต่ว่าใหม่ก็จะบอกว่า ใหม่ซื้อเองค่ะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็คือซื้อเองค่ะเออแต่ก็ดีค่ะเป็นของขวัญ
ให้ตัวเอง happy เป้ามันคือกี่กะรัตนะคะ ณตอนนี้สิบก็คือฟินนะ
นอกนั้นก็ต้องให้คนซื้อให้หรือเปล่า ฝากพี่สื่อๆได้ผลทุกครั้ง ฝากด้วย อ่า
นะคะฝากด้วยนะคะ ไม่ถามค่ะแต่หนูก็แค่แบบพูดลอยๆลอยๆแต่พี่ก็จะเงียบๆอะค่ะจริงอะเปล่าเขาหลอกพี่ๆเปล่า ต้อง make sure แล้วล่ะอีกสักอีเวนต์หนึ่ง เอองั้นก็ต้องฝากพี่ๆนักข่าวช่วย make sure ให้น้องใหม่แล้วกัน
ถ้าเจอพี่เต๋อรอบหน้าเนี่ยถามย้ำอีกทีตกลงจะให้ใหญ่กว่าสิบกระหลัดแน่ไหมนะคะ เออ

ส่วนเรื่องข่าวดีที่หลายคนลุ้นให้สละโสดเนี่ย
น้องใหม่ก็ตอบตามเดิมบอกว่ายังไม่ใช่เร็วนี้ค่ะ
เพราะว่าทั้งใหม่เองแล้วก็พี่เต๋อเองเนี่ย

ส่วนที่เจ้าตัวแกล้งถามพี่เต๋อในรายการยูทูปเรื่องงานแต่ง

เธอชอบแกล้งจีบพี่เต๋ออยู่บ่อยอยู่แล้ว

ถามไปเล่นเลยค่ะถามเล่น

ยัง
ลุงเขาต้องรอไหวใช่ไหมคะพี่เต๋อต้อง

แม่ไปถามเขาแม่ไปถามเขา

รออย่าเพิ่งไปไหน
รอก่อนครับ

เลยไอเนี่ยเวลาล่วงทีไรนะ ยังไงก็เชียร์ค่ะ